เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะไปที่วงการเพลงลูกทุ่งกันบ้างนะคะ
สำหรับคุณเสถียรทำมือต้องบอกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่ง
แล้วก็มีข่าวแว่วออกมาว่า พี่เสถียรเนี่ยเขาเตรียมจะชิ่งจากครูสลา
เรื่องนี้เนี่ยจะมีมูลจริงเท็จแค่ไหนนะคะ
แล้วซิงเกิ้ลใหม่เมื่อไหร่จะปล่อยออกมาไปหาคำตอบกันจ้า
ปีนี้น่าจะสิบสี่แล้วครับสิบสี่ปีครับ
ก็คงไม่ไปไหนไหมคะพี่ ค่ะก็ยัง คงไม่ได้ไปไหนฮะ
เป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังเหมือนเดิม ครับก็อยู่กับทีมงาน
ครูสลาไม่ค่อยเจอเลยค่ะ
ตอนนี้ซุ่มทำโปรเจกต์อะไรกันอยู่คะ ของผมล่าสุดนะครับ
ขออนุญาตบอกได้เนอะ
ที่จะมีนะครับที่ให้มีให้ฟังเร็วๆนี้นะครับประมาณวันที่เจ็ด
สำหรับชาวอินดี้ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยนะครับ
เอาล่ะสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพี่เสถียรก็เตรียมติดตามกันได้แล้วนะคะคุณผู้ชม
สำหรับใครที่เป็นแฟนเพลงโดยเฉพาะแฟนเพลงลูกทุ่งแบบอินดี้อินดี้ก็น่าจะถูกอกถูกใจแหละ